ไปดูความจริงที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายจากคลิปในโลกออนไลน์ที่บอกว่ามีลุงวัยหกสิบปีคนหนึ่งไปแย่งข้าวสุนัขจรจัดนะครับแต่ความจริงแล้วลุงได้นำข้าวที่เหลือเพื่อจะไปให้สุนัขจรจัดที่หลงฝูงอยู่ในพื้นที่แถวบ้านของลุงเอง
หลังจากมีเรื่องนี้ออกมาปรากฏว่ามีธารน้ำใจมากมายที่หลั่งไหลมาช่วยลุงนะครับ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่คนใจบุญนำข้าวไปให้หมาจรจัด
ที่บ่อขยะเทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรี
แต่ทราบภายหลังว่ามีชายสูงอายุมาขโมยข้าวหมา
เมื่อพบหลักฐานคาตาจึงโกรธจัดต่อว่า

ก่อนจะนำมาโพสต์ลงสังคมออนไลน์
จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง

ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับชายที่ปรากฏในคลิป
เขาคือนายผวนศรีพุ่มอายุหกสิบหกปี
ที่หาเลี้ยงปากท้องด้วยการเผาถ่านขาย
อาศัยอยู่เรือนพักมุงสังกษี

อยู่เพียงลำพังกับหมาและแมวจรจัดรวม สิบเอ็ด ตัว
ที่ตามเข้ามาจากบ่อขยะ
ผวนเล่าย้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
วันนั้นลืมข้าวสารและโครงกระดูกไก่ไว้ที่บ้านลูกสาว
ตั้งใจจะเอามาทำให้หมาแมวกินจึงย้อนกลับไปเอา
ระหว่างทางเดินผ่านบ่อขยะ
เจอข้าวที่มีคนนำมาเลี้ยงหมา
แต่เห็นว่าหมาไม่กินต่อแล้ว
หากจะเดินไปถึงบ้านลูกสาวก็มีระยะทางอีกสามกิโลเมตร
ตัดสินใจว่าจะตักข้าวที่เหลือไปให้หมาที่บ้านตัวเอง
แต่แล้วก็เจอกับชายคนที่นำข้าวมาให้หมาที่บ่อขยะ
จึงถูกต่อว่าอย่างรุนแรงพร้อมกับถ่ายคลิป
ผวนไม่คิดตอบโต้เพราะยอมรับว่าตนเองนั้นผิดจริง
แต่ก็ไม่คิดว่าข้าวที่หมากินอิ่มแล้ว
จะนำไปเลี้ยงหมาต่อที่บ้านจะมีปัญหาขนาดนี้
เพราะคิดว่าคนที่นำมาเลี้ยงก็คงมีใจกุศลเช่นเดียวกัน
แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็รู้สึกเสียใจ
แต่ไม่กังวลอยากจะมีใครมองผิดก็มองไป
ผมขี้ค้านเดินไปบ้านลูกตั้งสามกิโลออกจากนี้
แล้วไปเจอข้าวก็ขักผมก็ตัดสินใจ
สองกิโลได้มั้ง เป็นเป็นอะไรมันเป็นอะไรเป็นข้าวสวย

มันฉิมไปหมดแล้วหรือก้นๆมันอิ่มแล้วมันไม่เอา
เห็นแล้วเราคิดว่าเราจะเก็บเอาไปทำอะไร
ให้มาเนี่ย ครับเอามาให้ให้หมาที่บ้าน
ข้าวของผมมันไม่พอมา

แล้วเขาก็ตบหมวกว่าเอารูปเข้าเฟสเลย

ต่อโตบเขาเราผิดเขา
ถึงมาเขามาช่วยหมา

ก็มีจิตใจเอื้ออาทรต่อสัตว์ร่วมโลก
นอกจากนั้นยังมีผู้ใจบุญ

หลั่งไหลเข้าช่วยเหลือลุงผวนนำ
สิ่งของใช้จำเป็นสำหรับคนและสัตว์มามอบให้

แต่มากด้วยจิตที่มีเมตตา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน